มาต่อกันที่เรื่องของการปรับตัวของชาวนาหลังจากที่มีปัญหาราคาข้าวค่อนข้างตกต่ำนะคะ
ทำให้ชาวนาในจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะหันมาขายข้าวผ่านระบบสหกรณ์นะคะ
เพราะว่าได้ราคาดีกว่านำไปขายให้กับโรงศรีเอกชนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวในอำเภอพยุหะคีรีค่ะ
ได้เปิดให้เกษตรกรนำข้าวไปสีฟรีนะคะ
ซึ่งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนโรงสีข้าวของหมู่ที่ สี่ ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
เปิดบริการสีข้าวให้เกษตรกรฟรีค่ะเพื่อที่จะบริโภคและนำไปจำหน่าย
นายศิวกรคำมีมูลตัวแทนโรงสีข้าวบอกว่าเปิดบริการสีข้าวให้ชาวนาฟรีตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
วันละประมาณห้าตันมีชาวนานำข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วมารอคิว
เพื่อให้โรงสีข้าวชุมชนได้สีข้าวพร้อมบรรจุใส่ถุงเพื่อนำออกขายจำนวนมากค่ะ
ส่วนชาวนาในพื้นที่อำเภอพยุหะคีรีที่มีความประสงค์จะขายข้าวสาร
สามารถนำไปจำหน่ายได้นะคะที่ปั๊มน้ำมันบางจากสหกรณ์พยุหคีรี
เช่นเดียวกับหน่วยงานเอกชนในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ติดต่อซื้อข้าวสารหอมมะลิ หนึ่ง
ที่จะบรรจุถุงแบบศูนยากาศ
นำไปเป็นของขวัญให้กับลูกค้าในช่วงปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะ
โดยข้าวสารบรรจุถุงขนาด หนึ่ง กิโลกรัม
ขายอยู่ที่ราคาถุงละ สามสิบ บาทค่ะ
ส่วนชาวนานะคะยังนำข้าวเปลือกไปขายให้กับทางโรงสี
หลังราคาข้าวเปลือกตอนนี้ปรับตัวดีขึ้นนะคะ
เฉลี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละ แปดถึงเก้า บาทนะคะ
สำหรับการปรับตัวขึ้นตามความชื้นและสิ่งเจือปนค่ะ
นับว่าราคาซื้อข้าวเปลือกของโรงสีเริ่มมีการปรับตัวดีขึ้นนะคะ
หลังจากที่รัฐบาลมีมาตรการชะลอการนำข้าวออกสู่ตลาดช่วงนี้
ปิดท้ายที่บรรยากาศรับซื้อข้าวเปลือกนะคะ
ที่สหกรการเกษตรคำม่วงจำกัดอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ตอนนี้
คึกคักค่ะเพราะว่ามีชาวนานำข้าวเปลือกมาต่อแถวขึ้นตาชั่งเป็นระยะ
นายประยูนศรีเครือดงชาวนาตำบลทุ่งคลองเล่าว่า
นำข้าว หอมมะลิ มาตาก แห้งนะคะ ที่ตากแห้งแล้วมาขายนะคะ รู้สึกว่าจะละเอียด
ถึงแม้จะได้ราคากิโลกรัมละ แปด บาทก็พอใจระดับหนึ่ง
เพราะเข้าใจสถานการณ์ที่ราคารับซื้อข้าวจะเป็นไปตามกลไกของตลาดค่ะ
ซึ่งก็ถือว่ายังดีกว่านำไปขายให้กับนายทุนโรงศรี
หรือว่าแหล่งรับซื้อของเอกชนที่อาจจะกดราคามากกว่านี้ค่ะ